อีกหนึ่งเรื่อง คลิปนี้ติดตามให้ดีๆ หญิงสาวนั่งท้ายกระโปรงรถค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์กันสรุปแล้วเป็นคน แต่สงสัยอยู่ว่าทำไมไปนั่งค่ะ
นะคะ ล่าสุดมีอีกหนึ่งคลิปเผยแพร่ออกมาเขาบอกว่าบันทึกเหตุการณ์ได้ตั้งแต่เริ่มต้นนั่งเลย อืม
จนถึงเหตุการณ์ตอนท้าย จะเป็นยังไงดูพร้อมๆกันเลยค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปล่าสุดถูกแชร์กันในโซเชียลค่ะ
หลังจากที่เป็นกระแสกันว่ามีหญิงสาวนิรนามนั่งอยู่บนท้ายรถกระโปรง
กระโปรงรถเก๋งสีแดงนะคะที่กำลังวิ่งสวนมา
โดยผู้โพสต์ระบุว่าคลิปนี้เนี่ยถ่ายไว้ได้เมื่อช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
บริเวณถนนพัฒนาการซอย ห้าสิบสาม เชื่อมกับมอเตอร์เวย์
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ตัวเล็กสวมเสื้อสีขาวดำนะคะ
นอกจากนี้ทีมข่าวยังพบว่ามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่ายิปโซชยาดา
แสดงความคิดเห็นใน เฟซบุ๊กแฟนเพจ ยูไลค์คลิปเด็ด
พร้อมแปะคลิปวิดีโอขณะรถติดอยู่ที่สี่แยกแห่งหนึ่ง
แล้วก็จอดต่อท้ายรถเก๋งสีแดงคันดังกล่าว
โดยผู้โพสต์ค่ะเขียนข้อความบอกว่า
รถเราขับตามติดๆ มีคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเลย
แต่สุดท้ายจบไม่สวยเท่าไหร่สงสารผู้หญิงมาก
น่าจะทะเลาะกับแฟนหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ
คลิปนี้ตอนจอดติดไฟแดงแล้วผู้หญิงกระโดดลงมาทุบกระจก
พอไฟเขียวรถคันนั้นก็พยายามจะขับหนี
แต่ผู้หญิงกระโดดตัดหน้ารถเลยค่ะ
เห็นแต่ล้มลงไม่รู้ว่าชนหรือเฉียวแต่คงเจ็บไม่มาก

แล้วรถคันนั้นก็ขับหนีไปเลยค่ะ

เพราะว่าเดี๋ยวนะเมื่อวานที่เราเอามานำเสนอ
ก็คือผู้หญิงนั่งอยู่ท้ายกระโปรงรถ

แล้วก็บอกให้รถคันข้างขับปาดหน้ารถคันที่ตัวเองนั่งอยู่
ใช่ไหมใช่ค่ะแล้วก็คนขับพอคนที่ถ่ายคลิปไม่ได้
พยายามจะบอกคนขับว่าจอดมีคนนั่งอยู่ข้างหลังก็ไม่สนใจ
คลิปนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นถ่ายตอนหลัง ที่ผู้หญิงลงมาทุบกระจก ค่ะ
คนคันนี้ไม่สนใจขวางหน้าปุ๊บไม่สนใจ อีกขับหนีอีก ค่ะ
เขาก็เลยสันนิษฐานว่าคนที่ขับรถอยู่เป็นแฟนหรือเปล่า
ทะเลาะกับแฟนหรือเปล่าก็เลยพยายามจะแบบนั่งอยู่ที่รถ
พอรถจอดก็ลงจากรถไปเคาะเคาะกระจกรถ

นั่นน่ะสินี่แหละค่ะคลิปแรกที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้นะคะ

นางสาวอรวรรณเผือกไทยสงศ์อายุ สามสิบ ปี

เดินทางเข้าพบพันธุ์ตำรวจโทนพพรศรีสุชาติ
รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลหัวหมาก
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมหลังเป็นผู้โพสต์คลิปดังกล่าวนะคะ
ซึ่งในขณะนี้ทางตำรวจจะติดตามตัวเจ้าของรถ
มาสอบปากคำพร้อมเตรียมแจ้งข้อหา
ฐานกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ แปด ค่ะ
คือขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น

หรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และในส่วนของหญิงนิรนามที่นั่งบนท้ายรถนะคะ
หากตรวจสอบแล้วว่าเป็นใครเจอแล้วว่าเป็นใครเนี่ยจะ
จะเชิญตัวมาสอบปากคำพร้อมแจ้งข้อหา
ในความผิดตามพระราชบัญญัติจราจร

คือห้ามเกาะห้อยโหนหรือนั่งบนรถยนต์
ขณะรถกำลังเคลื่อนที่ในทางเดินรถ
มีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทค่ะ

ผิดทั้งคนที่ไปนั่งในลักษณะแบบนี้
อันตรายจริงเพราะว่าถ้าเกิดร่วงลงมา

อันตรายทั้งรถคันที่ขับตามมาด้วย